ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์เศร้าค่ะ
เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุง

เสียลูกไปทั้งบ้านเลยค่ะ
คนแล้วก็หลานอีกหนึ่งคนจากเหตุไฟไหม้ค่ะ
นี่ค่ะไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลยคุณผู้ชมค่ะ
ในตอนที่ไฟไหม้ลูกอยู่ในบ้านสามคน

พ่อกับแม่ตื่นแต่เช้ามืดเลยเพื่อที่จะไปกรีดยาง

นี่คือเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสุดหดหู่
ที่เกิดขึ้นที่บ้านสองชั้น
ครึ่งไม้ครึ่งปูนอยู่ที่ตำบลหนองทง
อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ดับเพลิงต้องฉีดน้ำสิบห้านาที

ควบคุมเพลิงได้เสร็จอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
ไฟมันโหมหนักมากหลังคาบ้านซุดลงมา
คนที่อยู่ในบ้านทั้งสี่คนเนี่ยเสียชีวิตหมดเลยค่ะ
คือเด็กชายอาฟีซีดอเลาะอายุสิบเอ็ดขวบ
เด็กชายซุปรอนดอล้ออายุสิบขวบ
นางสาวอริสราดอเลาะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ผู้ช่วยพยาบาลที่กรุงเทพเพิ่งกลับบ้าน
และจะกลับมากรุงเทพวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
คนนี้เป็นลูกของเจ้าของบ้าน

ก็คือเด็กหญิงทักษินาดอเลาะอายุสิบเอ็ดขวบ

คือนายอาชิกับนางอาริซาดอเลาะ
เป็นพ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิต

ห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งกิโลกว่า

แม่เนี่ยกลับมาบ้านประมาณตีสี่
สิ่งที่เห็นคือบ้านถูกไฟไหม้หมดแล้ว

คนแถวนั้นก็ต้องพยายามห้ามเอาไว้
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียชีวิตอีกคนนึง

ในช่วงเวลานั้นกันหน่อยค่ะ แม่พยายามเข้าไปในบ้านครับแต่ว่าพยายามห้ามเลยครับ อีกคนหนึ่งไปห้ามเลยครับไปช่วยช่วยดึงไว้ ที่เราช่วยไม่ได้นี่หมายถึงเราเข้าไปในบ้านไม่ได้เลย ครับไฟมันแรงมากเลย ได้จะยืนเลยอย่างนี้ แล้วตัวแม่เองก็พยายามที่จะเข้าไปเอาลูก ครับ เนี่ยค่ะ

ตอนตีสี่แล้วเห็นเหตุการณ์นะคะ
คุณประเจือบมนยงตำนันตำบลหนองทง
บอกว่านี่คือเรื่องที่สลดที่สุด

ชาวบ้านก็เอาไม้เอาของแข็งช่วยกัน

จะช่วยทั้งสี่คนที่อยู่ในบ้านนะคะ
ขณะที่คนในบ้านก็ร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
เพราะว่าไฟมันแรงมากไฟโหมหนักรุนแรง
แล้วกว่าที่เขาจะดับเพลิงได้เนี่ยก็ช่วยไม่ทันแล้วนะคะ
ทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนนะคะ

คือนอนกอดกันแล้วเสียชีวิตอยู่ตรงประตูเหล็กดัดหน้าบ้าน

ซากของบ้านเนี่ยตรงตรงประตูตรงหน้าต่างเนี่ย
ยังเป็นเหล็กดัดแบบนี้อยู่เลย ใช่ตรงนี้คือเป็นอุปสรรค ดัดทุกด้านเลย
ทำให้คนที่อยู่ข้างในไม่สามารถที่จะออกมาได้
ตอนนี้นะคะคือก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรยังไม่แน่ชัด
เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่านะคะแต่แต่ที่ผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนออกมาจากบ้านไม่ได้
ก็เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะเด็กเหล็กดัดเนี่ยอยู่รอบบ้านเลย
ประตูเหล็กชั้นล่างซึ่งเป็นประตูหน้าบ้านเนี่ย
คือจริงแล้วทั้งสองคนก็ทำเพื่อความปลอดภัย
ของลูกหลานที่อยู่ข้างในเพราะว่าคือเขาก็กลัวว่าลูกเนี่ยจะไม่ปลอดภัย
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องขโมยเข้ามาในบ้าน
เขาออกไปตอนดึกแล้วตีสี่เขาก็จะกลับมาแล้ว
เขาก็เลยคิดว่าล็อกเอาไว้ก่อนนะคะ
แต่นั่นก็ทำให้ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด
ไม่สามารถที่จะออกมาจากบ้านได้ยามที่เกิดไฟไหม้นะคะ
เบื้องต้นนะคะทางผู้นำท้องถิ่นนะคะก็มีการตั้งเต็นท์ตรงบ้านที่เกิดเหตุค่ะ
ระดมทรัพย์สินสิ่งของเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะคะ
พร้อมทั้งมอบเงินเยียวยาส่วนหนึ่งให้กับครอบครัวนี้ด้วย
ส่วนศพผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพครอบครัวจะนำไปฝัง
ประเพณีของศาสนาอิสลามที่กูโบเหมืองตะกัว
ตำบลหนองทงอำเภอป่าบอนในวันนี้ค่ะ